คุณผู้ชมฮะกรณีที่โลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้กันนะครับ
ว่าไข่ไก่เนี่ยเอ๊ะทำไมเปลือกมันเหี่ยวมันย่น
เปลือกมันนิ่มกินได้หรือเปล่าหรือว่ากินแล้วอันตรายหรือเปล่า
เราตามเรื่องนี้มาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็กลายเป็นข่าวที่เราต้องชี้แจงเหมือนกัน
นักวิชาการเขาบอกว่ามันกินได้ ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ มันไม่ได้เป็นอะไร
เพราะว่าไข่ข้างในยังสมบูรณ์อยู่มัน มีแค่เปลือกแค่นี้เอง ค่ะ
แต่จะกินได้เนี่ยเราต้องกินเร็วหน่อยแช่ตู้เย็นไว้แค่วันสองวันพอ
แล้วถึงเอามาใช้ทีนี้ครับถามว่ายอดขายตกไหม
ไม่ตกนะคุณยอดขายไข่เหี่ยวไข่ย่นเนี่ยจะเรียกว่าไข่เหี่ยวไข่ย่น
มันก็ดูไม่น่าซื้อนะเอาเป็นว่ายอดขายไข่ไก่ลักษณะนี้นะฮะ
ปรากฏว่ายังขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าจะมีการโพสต์รูปภาพไข่ไก่
สภาพเหี่ยวย่นลงในกลุ่มชมรมคนรักหนองไผ่จนกลายเป็นประเด็นดราม่า
แล้วก็มีการสอบถามข้อมูลจากผู้รู้นะครับทีนี้เราก็ไปคุย
ไปคุยกับแม่ค้าขายโอ้ถ้าผมพูดแม่ค้าขายไข่เหี่ยวก็ไม่ได้นะ
แม่ค้าขายไข่ไก่นี่แหละฮะนางสาวรสสุคนมงคลดำหรือว่าคุณกวางนะครับ
คุณกวางบอกว่าแหม่ตอนที่เห็นโพสต์ก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรเลย
เพราะว่าเท่าที่เธอขายมาเนี่ยเธอก็เจอไข่ลักษณะแบบนี้เป็นประจำเหมือนกัน
แล้วมันเป็นไข่ที่เขาแยกเกรดเอาไว้นะครับ
อย่างไข่ที่เปลือกดีเปลือกแข็งจะเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เบอร์สองเบอร์อะไรก็ตามเนี่ย

แต่ไข่เหี่ยวซึ่งรับประกันความปลอดภัยและทานได้เนี่ยทางฟาร์มเขาก็แยกไว้ให้ด้วยนะครับ
เธอก็เคยรับเอามาขายและปัจจุบันก็ยังรับเอามาขายอยู่เลย
ลูกค้าก็ยังติดอกติดใจอยู่เลยเพียงแค่เปลือกมันเหี่ยวมันย่นมันบาง
แต่เอาไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ไม่นานก็ต้องเอาออกมากินลูกค้าก็เข้าใจนะครับ
สำหรับไข่ที่นำมาขายเธอก็จะขับรถยนต์ไปรับที่หน้าฟาร์มแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอรำนาลายจังหวัดลบบุรีครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แผงนะฮะ
เพื่อนำมาเปิดท้ายขายที่ตลาดหน้าโลตัสที่อำเภอหนองไผ่
ขายเฉพาะวันจันทร์และวันพุธนะครับแล้วก็รับส่งตามยอดสั่งซื้อจากลูกค้า
ขายแบบนี้มาสองปีแล้วเอาฟังแม่ค้าหน่อยนะฮะ
ก็คือไข่ของเรามันปกติอะค่ะมันก็ไม่ได้แบบมีความเสียหายอะไร
ก็คือทานได้ค่ะ
ขายแบบนี้มาตลอดขายแบบนี้มาตลอดค่ะ
แต่ว่านานจะมีแบบว่าไข่เหี่ยวติดมาอย่างนี้ค่ะ
คือมันเป็นไข่ผิดรูปอะค่ะพี่

ก่อนหน้านั้นทีมข่าวของเราก็ไปที่ฟาร์ม

ก็เจ้าของฟาร์มเขาก็บอกว่าจริงมันไม่เป็นอันตรายอะไรเลย

แม่ไก่บางตัวอาจจะไม่ได้สารอาหาร

เปลือกมันก็เลยนิ่มเพราะเปลือกไม่มีแคนเซียม
แต่ภายในทั้งไข่แดงไข่ขาว
ก็ปกติโปรตีนเยอะเหมือนเดิมนะครับ

แม่ค้าที่รับมาขายนอกจากจะเอาไข่เหี่ยว
ทางฟาร์มเขาแยกไว้แล้วเอามาขายด้วย

ลูกมันเริ่มเลย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
ต่อออกมาไข่แดงเบล่มเลยนะครับ

แม้ว่าตอนนี้โอ้โหยอดออเดอร์ก็เต็มนะฮะ

เบอร์ศูนย์ หนึ่งแผงแผงละแปดสิบบาท
รองลงมาก็เจ็ดสิบห้าบาทหกสิบห้าบาท

ไข่แฝดใหญ่เนี่ยนะฮะแฝดจัมโบ้เนี่ยนะครับ
ก็จะขายแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

ทีมข่าวก็เจอลูกค้าพอดี

ลูกค้าก็บอกโอ้ยซื้อไข่เหี่ยวไปปรุงอาหารเป็นประจำ

เจียวก็ได้เอาไปต้มเอาไปตุ๋นเอาไปทำอะไรก็ได้

ไข่แดงมันก็ใหญ่แบบสีสวยด้วย

ก็ตามต่อกันเรื่องของไข่เหี่ยวเนี่ยนะครับ

แต่ยังไม่เคยเจอไข่เหี่ยวแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ต้องรีบทานเลยด้วยเก็บไว้หลายวันไม่ดีนะคะ แต่ต้องทนุถนอมเขาหน่อยนะ เพราะมันเปลือกนิ่ม